ทุกผู้ชมครับที่วัดบางอ้อในที่อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกมีคน
ร้ายบุกเข้ามาในวัดนะฮะแล้วขึ้นไปบนสารา ทำท่าจะขโมย
เงินจากวัดซะแล้ว นี่ขี่จักรยานยนต์เข้ามาก่อนนะครับกล้อง
วงจรปิดของวัดนะฮะ เดี๋ยวดูนะครับว่าใครเนี่ยเป็นคนไล่คนร้าย
นี่ ผู้ชายคนนี้นะครับ ใส่เสื้อแขนยาวสีขาว
ขี่จักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีน้ำเงินดำมาจอดรถที่วัดนะ
แล้วเดินเข้าไปในสารา ก็น่าจะมาทำบุญนะ
เหมือนกับจะมาทำบุญ คือเดินกลับไปที่รถตัวเองรอบหนึ่งนะฮะ
หลังจากที่เดินมารอบแรกแต่รอบสองเดินขึ้นมาบนสาราอีกครั้งนึงเนี่ย
นี่ หยิบถุงพลาสติก มาด้วยอ่า หยิบถุงขึ้นมาด้วยนะฮะ
ตอนที่กลับไป นี่ฮะตอนเดินกลับไปนะครับ
แล้วไปที่รถเนี่ยไปหยิบถุงกลับมาที่สาราอีกครั้งหนึ่ง
นี่กำใส่มือมาแล้ว เชื่อไหมฮะ
ตั้งแต่เขาขี่จักรยานยนต์มาจอดเดินมารอบแรก
กลับไปรถหยิบถุงมาแล้วเข้ามารอบสองมาตรงจุดที่เป็นจุดที่ตั้งพระประจำวันเกิดอะ
คนไปทำบุญก็จะหยอดเหรียญ หรือว่าใส่แบงค์เพื่อทำบุญประจำวันเกิด
มีกล่องมีตู้ตรงนี้เนี่ยฮะ มาเปิดเลยฮะ อืม
รอบสองนี่มาเปิดเลย จะขโมยเงินทำบุญ ที่ศาลาวัดตรงตู้พระประจำวันเกิด
ท่านเจ้าวาดวัดท่านดูอยู่นะฮะนี่เห็นไหมเจ้าวาดออกมาเลย
นี่วิ่งเลย เจ้าวาดวิ่งตามเลยนะฮะ หยิบมือถือถ่ายคลิปตามไปด้วย
พระมหาชำนาญปิยวันโนนะครับ จ้าวาดวัดบางอ้อใน ค่ะ
ตอนเดินเนี่ยค่อยเดิน แม่ขากลับนี่วิ่งเร็วเชียว
นี่เจ้าวาดวัดถ่ายคลิปเห็นไหมฮะอ่า นี่นี่แล้วขี่จักรยานยนต์หนีไปเลย
โอ้โหแต่นี่คือกล้องวงจรปิดของวัดนะ นี่ฮะจ้าวาดวัดบางอ้อในนะครับ ค่ะ
ที่นครนายก พระมหาชำนาญนะครับท่านบอกว่าจุดเกิดเหตุเป็นศาลาที่จะมีที่ทำบุญ
มีพระประจำวันเกิดนะญาติโยมก็มาทำบุญนะมา ใส่เงินที่ตู้บริจาคนะครับ
ตรงจุดนี้เนี่ยเงินที่อยู่ใน บาทพระประจำวันเกิดเป็นเงินเหรียญ
จะมีประมาณสามร้อยกว่าบาทนะฮะคนร้ายกำลังจะหยิบใส่ถุงนะ
เจ้าวาดวัดก็เลยออกมาเพราะว่าดูอยู่แล้ว ดูผ่านกล้องวงจรปิด
เห็นอยู่แล้วว่ามา ขึ้นมาสองรอบรอบสองมีถุงมาด้วยก็เลยออกมา
แล้วก็แสดงตัวคนร้ายตกใจวิ่งหนี เดี๋ยวดูตอนที่หลวงพ่อท่านออกมานะฮะ
แล้วคนร้ายวิ่งหนีนี่เห็นไหมมือถือถ่ายมาตั้งแต่แรกเลยเห็นไหม ค่ะ
แล้ววิ่งไล่ตามเลย โอ้โหดีนะมีหลักฐานทุกมุมเลยนะ
นี่กล้องวงจรปิด ผู้สื่อข่าวของเราก็เลย หลวงพ่อ ค่ะ
ขออนุญาตขอดูคลิปในมือถือตอนที่หลวงพ่อวิ่งถ่ายหน่อยได้ไหม
ท่านเจ้าวาดบอกว่ายังไงรู้ไหมฮะ ตอนนั้นอาตมาก็ตกใจเห็นคนร้าย มา ค่ะ ค่ะ
วิ่งตามไปหยิบมือถือมาถ่ายคลิป แต่ลืมเปิดกล้องคุณเขียนมาสอน
ลืมเปิดกล้อง ลองฟังท่านเจ้าวาดนะฮะ
ฉันก็ยืนมองอยู่ข้างตู้ประมาณเม็ดกว่าเอง
ก็ยืนมองข้างกระจกแต่เขามองจากด้านนอกมาไม่ค่อยเห็น
จะหนีอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็ไม่หนีเขาไม่รู้ไง
ฉันก็ถ่ายวีดีโอแต่ด้วยความตื่นเต้น ลืมกดถ่าย
มันก็ลืมไม่มีภาพเลยไปถึงป้ายแหละ
ไม่เป็นไรแต่มีภาพจากกล้องวงจรปิด
ก็เข้าใจท่านนะคงตกใจมากอะเนอะพี่อุ๋ยบางทีมันก็แบบ

คือแบบทุกอย่างมันไวไงมันไวมาก

ท่านดูตั้งแต่ตอนมาขี่จักรยานยนต์มาจอดแล้ว
ดูจากกล้องวงจรปิดที่อยู่ด้านในสาราค่ะ
พอเห็นจะขโมยแน่ออกมาเลย
นี่เป็นหลักฐานที่ทางสพบ้านนานะฮะ
สถานีตำรวจในพื้นที่เนี่ยมาตรวจสอบแล้ว

รู้จักพระน้อยไปซะแล้ว